ยิงถล่มบ้านคู่อริหกนัดซ้อนกลัวกลัวเขาจะกลับมาแทนที่ตัวเองครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คือกลางดึก ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับ
นาฬิกาสามสิบสี่นาทีคนร้ายไม่ทราบจำนวนครับ
แต่ว่าขับรถเก๋งสีขาวมานะผ่านหน้าบ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านโนนสวาดอำเภอนาทมจังหวัดนครพนม
กระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านหกนัดครับทะลุฝาผนังประตูบ้าน
เสียหายสิครับเป็นรูกระสุนหลายจุดเลย
ตรวจสอบมีหัวกระสุนตกที่พื้นบ้านด้วยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
นายเจริญทรัพย์เจ้าของบ้านและเป็นผู้เสียหายนะครับ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นฉายาเสือกัส
ทักแชทเฟซบุ๊กมาในลักษณะแบบอวดศักดาแล้วขู่เดี๋ยวจะมาเผาด้วย
และแสดงความเป็นนักเลงหาเรื่อง
เนื่องจากเคยมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อน
จากนั้นเขาเนี่ยนะครับก็คือคุณเจริญทรัพย์เจ้าของบ้านเนี่ย
ก็ถูกจับคดีอาวุธปืนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ถูกจำคุกอยู่เกือบสักสามปีได้คุณผู้ชม
พ้นโทษออกมาเขาบอกก็ประกอบอาชีพสุจริตกรีดยางไป
แต่ว่าถูกแก๊งนี้นะครับพยายามหาเรื่องตลอดเลยก็
ตอบโต้ไปบ้างตามภาษาคนเป็นนักเลงเหมือนกัน
เชื่อว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้แก๊งนี้นะครับ

ตอนเช้าถึงตอนเย็นครับ อืม ที่เขาโพสต์แล้วก็เขาก็ อืม เขาก็
ผมก็แคปแล้วเขาก็ไล่ลบลบโพสต์
แล้วทีนี้ตอนทุ่มสองทุ่มนี่แหละครับ อืม
แล้วเขาก็เงียบเงียบไปพอสามทุ่มกว่าแล้วเกิดเหตุครับ
เดี๋ยวตำรวจสพนาธมเขาจะรีบไปดูกล้องวงจรปิดนะครับ

คือกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชม
คาดว่ามีการวางแผนกับเพื่อนร่วมแก๊งนะครับ
เพื่อก่อเหตุแล้วก็ทำลายหลักฐานเพื่อจะหนีความผิด
ส่วนสาเหตุตำรวจพุ่งประเด็นไปที่ความขัดแย้งส่วนตัว
เนื่องจากทั้งสองกลุ่มเป็นนักเลงเจ้าถิ่นครับ
ประจำถิ่นว่างั้นเถอะที่เคยมีเรื่องไม่พอใจกันมาตลอด
ตำรวจจะเร่งสอบสวนและติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีครับ